คุณผู้ชมคะมาดูอีกหนึ่งกรอบเล็กในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ
มีเบาะแสโจรเจาะหน้าผากศพน้องก้าว

คือเขาก็ไปค้นผู้ต้องสงสัยที่เป็นพระลูกวัด

พอไปค้นกุฏิเจอเป็นเป็นเหมือนกับโหลที่ใส่ของเหลวสีขาว เหมือนกับเป็นไขมันเหมือนกับเป็นมันสมองเขาก็เชื่อว่าเอ๊ะไอ้ตรงเนี้ยจะเอาไป มันเหมือนเป็นไขมัน
ทำเป็นสีผึ้งทาปากให้คนรักคนหลง ซึ่งตอนนี้เนี่ยตำรวจบอกว่ามีพยานเนี่ยนะคะ ให้ข้อมูลด้วย บอกว่าพบรถเก๋งเนี่ยค่ะ
จอดหน้าเมนหลังจากนั้นเนี่ย
กระโหลกหน้าผากของน้องก้าวก็หายไป
นี่เป็นบรรยากาศเมื่อวานค่ะตำรวจอุดรธานี
มีการประชุมการสรุปความคืบหน้าของคดี
แล้วก็ไปตรวจค้นกุฏิพระสรวุฒิอัคธรรมโม

เพราะว่ามีกุฏิอยู่ห่างจากเบ้าบรรจุ
ทีนี้พอไปเจอกระปุกพลาสติกนี้

คือมันเป็นของเหลวคล้ายกับไขมัน
สีเหลืองขาวข้นเนี่ยค่ะ
คล้ายกับส่วนผสมของมันสมองเจอกระดูกเส้นผม
ตอนนี้เนี่ยทางพิสูจน์หลักฐานก็เลยต้องเอาตรงนี้ค่ะ
เปรียบเทียบกับพ่อและแม่ของน้องก้าวว่ามันตรงกันไหม
เรื่องนี้เราก็สอบถามจากพันธุ์ตำรวจโทวิบูลนนทแสงนะคะ
ซึ่งพันตำรวจโทวิบูลถือว่าเป็นสารวัตรสืบสวน
เขาเรียกว่าเป็นมือปราบแก๊งหมอผีอาจารย์อ๋อง
เพราะว่าเคยทำคดีของอาจารย์อ๋องที่เกี่ยวกับเรื่องคุณสัย
ตอนนั้นอาจารย์อ๋องไปลักไปลักกระโหลกผีตายโหงที่ป่าช้า
แล้วไปทำปั้นเน่งโดนจับเมื่อปีห้าแปด
ทีนี้พันตำรวจโทวิบูลเขาก็จะมีความรู้เรื่องคดี
ถามพันธุ์ตำรวจโทวิบูลก็บอกว่าตอนนี้ความคืบหน้า
คดีมีไปคืบหน้าไปมากแล้ว
จากการสืบสวนพยานบุคคลก็ยืนยันว่า
เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม มีรถเก๋งต้องสงสัยเนี่ยมาจอดอยู่หน้าเมน
แล้วหลังจากนั้นมันก็มีเรื่องของกระดูกกระโหลกของน้องก้าวหายไป
ทีนี้พันธุ์ตำรวจโทวิบูลก็บอกอีกด้วยนะคะบอกว่า
ตอนที่ทำคดีของอาจารย์อ๋องตอนนั้นเนี่ยนะ
ก็พบว่ามันมีมันสมองหนังศีรษะเส้นผมผีตายโหง
แล้วจะถูกเอามาต้มเอามาเคี่ยวเพื่อทำเป็นสีพึ่ง
เอาไปใช้ทาปากเขาเชื่อว่าถ้าเกิดเอาไปใช้แล้ว
คนจะรักคนจะหลงส่วนกระโหลกหน้าผากเนี่ย
เอาไปทำปั้นเน่งด้วยการสะกดวิญญาณ
อัคระคุณพิธีกรรมเนี่ยนะเวลาที่เขาไปทำปั้นเน่งนะ
เขาบอกว่าต้องเอาไปฝังในป่าช้าสามวัน
หลังจากนั้นก็ต้องเอาไปวางที่ทางสามแพร่ง
เพื่อให้แสดงอิทธิฤทธิ์คือไปหลอกหลอนคนเพื่อพิสูจน์ความขลัง
หลังจากนั้นไม่พอนะวางที่ทางสามแพร่งสามวันเสร็จแล้วปั๊บ
ต้องเอาไปฝังใต้ต้นรักอีกเจ็ดวัน
เพื่อให้รักแล้วก็เชื่อฟังเจ้าของ
จะให้โชคให้ลาบถูกหวยชนะพนัน
แล้วถ้าเกิดว่าปั้นเน่งนั้นขลังจริง
ราคามันพุ่งไปสูงเยอะมากนะคุณโรสลินคุณทัศนัย
เพราะว่าพุ่งไปถึงเจ็ดหลักเลยค่ะ
เนี่ยก็จะเป็นที่นิยมของนักเสี่ยงโชคชาวต่างชาติ
พวกนักธุรกิจพ่อค้าแม่ค้า
ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่ลักกระโหลกน้องก้าวเนี่ย
อาจจะเอาไปฝังหรือเอาไปขายแล้วก็ได้
ส่วนทางด้านพลตำรวจตรีวรณัฐผัดผ่อน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรอุดรธานีก็เปิดเผยเรื่องนี้นะคะ
บอกว่าจากการตรวจสอบกลุ่มที่เคยก่อเหตุก่อนหน้านี้

จากการตรวจสอบสองกลุ่มนั้นก็ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวข้อง
แล้วก็มีการสั่งการให้เร่งตรวจสอบ
ไปดูสำนักหมอผีหมอดูหมอเสน่ห์หมอธรรมให้ไปดูให้หมดเลย
ปรากฏว่ามีประมาณ สี่สิบสี่ สำนักค่ะ
ถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบแล้วพบความเชื่อมโยง
สามารถเอาตัวมาสอบเพิ่มเติมได้ทันทีนะคะ
ทีนี้เราก็ถามถามผู้การต่อว่า
อ๊ะแล้วไอ้กระปุกที่คาดว่าคล้ายไขมันคล้ายมันสมองเนี่ย

ท่านก็บอกว่าน่าจะภายในหนึ่งสัปดาห์

ตำรวจก็มุ่งเป้าไปที่กลุ่มที่ชื่นชอบเรื่องคุณสัย

เรื่องของการนำชิ้นส่วนผีตายโหงไปทำพิธีปลุกเสก
หวยขอโชคลาภขอเลขเด็ดทำเสน่ห์มหานิยม
ไม่ใช่การลักกระโหลกตามออเดอร์ลูกค้า
หรือว่าทำเป็นธุรกิจนำปั้นเน่งไปขายชาวต่างชาติอย่างแน่นอน
ตอนนี้ความคืบหน้าคดีคืบหน้าไปมาก
มั่นใจว่าจับกลุ่มตัวคนร้ายได้แน่
แต่ตอนนี้ยังบอกอะไรมากไม่ได้เพราะว่ากลัวจะเสียรูปคดีนั่นเองนะคะ